หมู่บ้านจัดสรรหลายที่จะมียามประจำหมู่บ้านใช่ไหมคุณ
คอยดูแลเรื่องของความปลอดภัยต่างนะคะ
แต่เพราะเอิญเผอิญยามที่นี่หลับ
หลับแล้วไงเราก็ต้องพยายามปลุกใช่ไหมคะ
การจะปลูกเขามันก็ต้องมีจังหวะและลีลาค่ะ
ก็เห็นใจเขาอะเนาะเขาก็ทำงาน
กันแบบกะดึกอะไรอย่างนี้ เออเป็นเวลา
ที่เราต้องนอนไงก็เข้าใจแหละอาจจะมีเพลียมีหลับบ้างนะคะ

ค่อยเรียกพี่กา

พูดกัน เอาเถอะ